ถามต่อรู้รหัสได้ไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอาเงินไปทั้งหมดเนี่ยกดเงินไปทั้งหมดหกหมื่นบาท
แล้วผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมขี่รถไปที่บริเวณแขวงการทางของหนองบัวลำพู
ทีนี้นายกเทศมนตรีท่านนี้ก็เลยพอรู้เบาะแสแบบนี้
ขับรถไปจะไปขอดูกล้องวงจรปิด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ครับ
ข้าราชการวัยเกษียณที่อยู่ที่แขวงการทางอะค่ะ
เอะอะโวยวายลักษณะคือเหมือนเมาอะก็เลยทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ คุณเป็นข้าราชการคุณพูดแบบนี้
ดูเหตุการณ์ชุลมุนนะคะอิรุงตุงนังแล้วก็มืดด้วยนะคะ
คือเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะไอ้คลิปเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์

กุลาอายุห้าสิบแปดปีท่านเป็นนายกเทศมนตรีนาด่าน
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ท่านเข้าไปขออนุญาตดูกล้องวงจรปิดที่แขวงทางหลวงหนองบัวลำพู
ปรากฏว่ามีคนเก็บได้แล้วนำบัตรไปกดเงิน
เอาเงินออกไปได้หกหมื่นบาทถามว่ารู้รหัสได้ยังไง

ที่เห็นนี่คือเขาทำร้ายเมียตัวเองนะฮะ

คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยภรรยาของคนก่อเหตุพยายามเข้าไปห้าม

ถูกตีเข้าไปเมื่อกี้ก็ถูกผลักจนล้มไปทีนึง

คือแบบประมาณว่าเมาไม่รู้เรื่องเลยอะ

นี่ภรรยาท่านนายกเทศเนี่ยท่านท่านโดนทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ

คือเมียของคนก่อเหตุเนี่ยพยายามมาห้ามผัวตัวเองอะ
ทางนายกเทศมนตรี นาด่านเนี่ยคือคุณชัยวัดเนี่ย

ก็ต้องพยายามหากล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวคนร้ายเพราะว่าเขาได้เงินไปตั้ง

แล้วมาพบว่าเบาะแสเนี่ยขี่รถมาแถวนี้ก็เลยอยากจะได้กล้องวงจรปิด
ทีแรกเนี่ยมามาวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมคือเมื่อวานนี้เนี่ย
มันเป็นวันสุดท้ายของการบันทึกไฟล์ภาพ

ไม่อย่างนั้นมันจะวนหลูบแล้ว มากลางวันนี่แหละได้ไปแล้ว

ได้ไปแล้วกลับไปที่บ้านไปเปิดดูปรากฏว่ามันไม่ใช่

มันไม่ชัดเลยต้องมาขอใหม่ก็เลยต้องมาตอนค่ำมืดเพราะ
กลัวว่าถ้าพรุ่งนี้ก็คือสิบแปดพฤษภาคมแล้วมาขอเนี่ย

พอมาถึงปรากฏว่า เจอเนี่ยคนนี้เขาเป็นข้าราชการของแขวงการทางนี่แหละ

เขาเมาเขาก็โวยวายบอกมาอะไรตอนนี้นี่มันเวลานอกราชการนะยามวิการจะมาทำไมนู่นนี่นั่น

เมียเข้ามาห้ามโดนผลักจนล้ม

นี่แหละกลายเป็นคลิปนี้เลยนะคะ

เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยนะฮะท่านนายกชัยวัดนะฮะ ค่ะ

แล้ว พอดีมันไม่ได้ผมกลับมาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูเป็นหัวหน้าก็โวยวายขึ้นมาจะตีจะฆ่าจะตีผู้หญิงจะ แล้วตีเมีย นะครับ ตีเมียตามภาพนะครับ เห็นตามภาพนั่นแหละ
ของแขวงทางหลวงหนองบุรมภูเนี่ยเขาทราบเรื่องแล้วนะฮะ

แล้วก็ให้ภาพจากกล้องวงจรปิดคือได้มาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเอามาดูหน่อยนะฮะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยผ่านไปแถวแขวงการทาง
เหมือนกับท่านนายกชัยวัดบอกว่าจะเป็นบัตรของพี่สาวหรือยังไงนี่แหละ
ก็เลยต้องจดรหัสเอาไว้กลัวจะลืมคนร้ายได้ไป
ไปกดสามรอบ รอบละสองหมื่นได้ไปหกหมื่น โอ้กดเลยอะ ค่ะ
ส่วนตัวของนายช่างที่เมาในคืนวันนั้น
เขาออกมาขอโทษขอโพยยอมรับความผิดแล้วใช่ไหมฮะ

หลังจากที่พาลูกน้องกลับมาจากติดตั้งเสาไฟฟ้า
ก็พาไปกินข้าวกันไปพาไปดื่มกัน
แต่พอกลับมามาเจอกลุ่มของนายกเทศมนตรีเนี่ย
ก็คิดว่ามันเป็นนอกเวลาราชการหรือเปล่านะคะ

ใช่ค่ะก็เลยทะเลาะกัน
เพราะฉะนั้นแล้วคุณวิรยุทธ์บอกว่าก็ขอโทษละกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อะแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปขอขมาที่บ้านของคุณชัยวัฒน์ด้วยนะคะ ผมก็ถามว่าเอา อ่า ที่ที่มาก๊อปเอา กล้องวงจรปิดได้ขออนุญาตนายหรือยังผมก็ถามแค่นั้นแหละนะครับ แต่พอดีมัน ก็พูดดังบ้างนะครับพูดเสียงดังบ้าง นะครับเลยเกิดการกระทบกระทั่ง ออกมา
ภาพพจน์ไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะผมผมเองผมก็ ทำหน้าที่เต็มที่ถามว่าดื่มเหล้ามาไหม เลิกงานมาผมก็ ประมาณนิดหน่อยนะครับประมาณ เลี้ยงข้าวลูกน้องก็ทำงานเหนื่อยนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นผู้อำนวยการแขวงการทางหลวงเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
อ่าแล้วพี่วิรยุทธ์แกไปขอโทษเมียแกหรือยังเนี่ย

โดนหนักกว่านายกชัยวัดอีก